ลอตเตอรี่ที่เราคิดว่าเราไม่ถูกรางวัลแล้ว

ที่แห่งนี้เขานำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ
สวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันจากรายงานนี้ค่ะ

บริเวณชั้นหนึ่งภายใต้ตึกพปรสำนักงานอธิการบดี
มหาวิทยาลัยบุรพาจังหวัดชนบุรี
เต็มไปด้วยสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลจำนวนมาก
ที่ถูกนำไปติดบนผนังห้องอย่างสวยงาม
ทั้งหมดนี้นายจำนงแก้วมณีพนักงานขับรถ
มหาวิทยาลัยบูรพาได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปติดจนเต็มไปทั่วห้อง
ขนาด สี่คูณหก เมตร ทั้งฝาผนังและบนโต๊ะทำงาน
ด้านนายชายกรระวนาวิกหนึ่งในพนักงานขับรถ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนายจำนงเปิดเผยว่า
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ติดทั้งหมดไม่ใช่ของคนคนเดียว
แต่เป็นของเหล่าบรรดาเพื่อนของนายจำนง
ที่นำมาให้หลังตรวจแล้วไม่ถูกรางวัล
เราทราบว่านายจำนงจะนำไปติดผนังห้อง
ก็เลยนำไปให้เรื่อยมา
นั่นก็ บางทียาม ว่างอะครับ เพื่อนๆเขาเห็น ก็ติดเล่น เออ ครับ ก็เห็น ติดเขาก็เวลาเขาไม่ถูกเขาก็เอามา เอามาให้นะครับ ใช่เข้ามาให้เลย ส่วนสลากกินแบ่งรัฐบาลบนผนัง
ฉบับที่เก่าที่สุดก็เห็นจะเป็นฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่แหละค่ะ
ซึ่งทั้งหมดที่เห็นนี้ใช้เวลาเพียงหนึ่งปีเท่านั้น
ก็สามารถติดจนเต็มผนังห้อง รวมถึงบนโต๊ะทำงาน
หากคิดราคารวมของสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดในห้องนี้แล้ว
ก็น่าจะหลายแสนบาทค่ะ
ค่อยติดไปเรื่อยทีละน้อยทีละน้อยงวดหนึ่ง
ก็มีหลายคนนะครับที่เขามาทิ้งไว้ให้
แล้วก็เขาก็ยามว่างคือไม่ได้ว่างนะครับ
คือเจ้านายรอเจ้านายว่างั้นนะครับ
ช่วง ระหว่าง รอ ทำงานก็เลยเต็มไปหมด ติดไปเรื่อยติดไปติดมามันก็เลยเต็มไปหมดเนี่ย
สลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล
เก๋ไก่อย่างสร้างสรรค์แบบนี้แล้ว
ยังสามารถนำไปประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ

แต่ก็ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องได้อีกด้วยนะคะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน